เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเวทีรำวงย้อนยุคนะฮะ
ปรากฏว่านี่ก็เป็นงานบุญงานกุศลของเขา

มีผู้ชายคนหนึ่งขึ้นไปอารวาสครับ

แล้วก็ถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน
ไปดูครับ
ทำไม กู้มา กู้มา กู้มา กู้มา กู้มา รับขันเนี่ย กู้มา กู้มาโลกเป็นมา คนตีกู มาประคุมน้อง เออน้องผมโดน
อันนี้ก็เป็นฝ่ายที่คนที่เข้ามาเที่ยวงาน
กับทางเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลงานนะครับ

คนโพสต์คลิปนี้ลงในสังคมออนไลน์บอกว่า
เขาเป็นเขยต่างถิ่น

ก็มีเรื่องมีราวกับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
ที่พยายามจะเข้าไปห้ามปราม
ตอนที่ขึ้นมาก่อเหตุป่วนเวทีรำวงนะฮะ

ก็ยังอารวาสชี้หน้าด่าทอเจ้าหน้าที่อย่างที่ท่านเห็นถึงขั้นขู่อาฆาตด้วย
บอกว่าเดี๋ยวจะให้พ่อที่เป็นทหารมาเอาคืน
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเที่ยงคืนเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองครับ
เป็นงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุเก่าแก่ที่วัดป่าพลูจังหวัดลำพูนนะครับ
ศิลปินล้านนาที่เป็นเจ้าของวงดนตรีที่มาเปิดเวทีรำวงนะครับ
ก็คือนายมานิดริญญะอายุห้าสิบเก้าปีนะครับ
เขามีฉายาว่าตกโตเก้าชีวิตนิดเทิดไทยนะอ่า
บอกว่า ตอนนั้นก็จบการแสดงรำวงย้อนยุคเพลงสุดท้ายแล้ว
ระหว่างที่ทุกคนกำลังลงเวทีเกิดเหตุทะเลาะวิวาสกันเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่เข้ามารองับเหตุทั้งสองฝ่ายที่ทะเลาะกันก็แยกย้ายกันไปแล้ว
แต่ว่านายน็อตนะซึ่งอายุประมาณสักยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นหนึ่งในสองของคู่กรณี
ก็คือชายที่ไม่ใส่เสื้อเนี่ยไม่ยอมนะฮะท้าทายเจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นที่มาของคลิปที่เกิดขึ้น
และคนที่เอะอะโวยวายเนี่ยเขาไม่พอใจอะไรของเขาผมก็ไม่รู้ แล้วก็
ทำให้ชลบก็มาเบรกเสียงดังมากแต่ว่าชลบทุกคนก็
ผมไม่เห็นนะที่ว่ามีข่าวว่าชรบถูกชกความจริงไม่มี
ถ้าที่ผมเห็นไม่มีนะและชลบก็ไม่ได้ทำร้าย ไอ้ขี้เมาคนนี้ด้วย
คือเจ้าของวงดนตรีเนี่ยเขาบอกว่าในน็อตเนี่ย
มีเรื่องกับผู้ที่มาเที่ยวงานก่อนถูกต่อยจนสลบไปแล้ว
แล้วชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเนี่ยเขามาช่วยประถมพยาบาล
เขาก็เอาน้ำแข็งไปราดหนึ่งกระติกจะได้ฟื้น
ก็ตื่นขึ้นมาพอตื่นขึ้นมาทีนี้ไม่พอใจเลยฮะ
โวยวายถึงขั้นถอดเสื้อออกโวยวายด่าทอเจ้าหน้าที่
ขึ้นไปบนเวทีป่วนไปหมด อ่าแล้วจังหวะนั้นเนี่ย
ที่มือของนายน็อตเนี่ยอาจจะแบบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
ก็ไปโดนชรบนายหนึ่งชรบเขาก็เลยต้องยุติด้วยการใช้กระบอง
ก็หัวแตกเย็บไปเจ็ดเข็มค่ะทีนี้ก็เลยเป็นอย่างนี้ฮะ
ก็ไม่จบนะครับสุดท้ายแล้วก็แยกย้ายกันไปจนได้นะครับ
ซึ่งทางเจ้าของวงดนตรีบอกว่าเจอแบบนี้ประจำนะ
งานวัดงานบุญงานอะไรที่ไหนไปเปิดวงดนตรีเวทีรำวง
มีคนเมาขึ้นไปป่วนเวทีกันทุกวันนะ
ดนตรีเองก็พยายามลดความเสี่ยง
ด้วยการเลือกเล่นเพลงในจังหวะที่ไม่สุ่มเสี่ยงต่อการทะเลาะวิวาสแล้ว

เห็นใจวงดนตรีนะจะต้องไปเลือกเล่นทำนองที่ไม่สุ่มเสี่ยงให้ทะเลาะวิวาส
ทำนองไหนเหรอมันถึงจะชวนให้ทะเลาะกันอะ
แล้วมันก็ใช่ไหมคนอื่นเขาก็อยากจะสนุกสนาน

เกี่ยวกับดนตรีหรอกผมว่ามันเกี่ยวกับไปกินเหล้าไง

ก็เลยอยากฝากบอกคนที่มาเที่ยวงานนะ
ว่าทะเลาะวิวาดกันเนี่ยไม่มีอะไรเป็นประโยชน์
มีแต่ความสูญเสียทั้งเรื่องของการจัดงานแล้วก็คนอื่นที่เขาหมดสนุกไปด้วย
ชกต่อยทะเลาะวิวาทลุงนิด ส่งเสริมมวยด้วยนะครับ เป็นโปรโมเตอร์ด้วยจัดมวยด้วย แล้วก็มีค่ายมวยของพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่ๆน้องๆเยอะแยะมากมาย
ใครอยากจะชกใครอยากจะต่อยใครนะ ให้มาบอกลุงนิด
ขนาดผมประกาศบนเวทีผมก็ประกาศเช่นนี้
ที่ไหนที่มีเพราะว่านักเลงหัวไม้เยอะๆเนี่ยผมบอกว่าจะชกกันให้มาบอกว่าหมั่นไส้ใคร
เราจะมีจัดจัดพื้นที่ให้ถ้ามีสนามมวยเราจะจัดประกบให้เลยนะชกและได้ตังค์ด้วย
แต่บนเวทีนะขอร้องเลยนะครับอย่าเลยเนาะ